คุณผู้ชมที่ปฐุมธานีค่ะมีผู้ชายคนนึงอยู่เดินไปเผาบ้านคนอื่นเขา
แล้วสองแม่ลูกที่อยู่ในบ้านเนี่ยเคราะห์ดีมากวิ่งหนีออกมาทางประตูหลังบ้านได้ทันนะคะ
ตำรวจเนี่ยจับชายคนก่อเหตุได้ทันทีเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้หนีไปไหน
นอนยิ้มหัวเราะดูผลงานของตัวเองอยู่อะค่ะเกือบทำเขาตายกันแล้วอะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองนะคะช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่แหละไฟไหม้บ้านเลขที่หนึ่งทับห้าสี่สี่ในซอยพระสิทธิ์อำเภอลำลูกกาแล้ว
กษณะเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นสร้างติดกันห้าหลังค่ะจุดเกิดเหตุเป็นตึกหลังที่สี่
ไฟเนี่ยไหม้จากชั้นวางรองเท้าก่อนแล้วค่อยลามไปผนังบ้านที่เป็นไม้
เริ่มจะลุกลามไปบ้านข้างแล้วแต่ว่าเพื่อนข้างบ้านที่อยู่แถวนั้นน่ะ
เขาได้ยินเสียงระเบิดก็วิ่งออกมาดูเห็นไฟไหม้เลยรีบตะโกนเรียกเจ้าของบ้านที่นอนอยู่ชั้นสอง
ตีสองเขากำลังหลับกันอะเจ้าของบ้านได้ยินก็ตื่นออกมาอุ้ยวิ่งหนีตายกันออกมาจากบ้าน
แล้วก็แจ้งตำรวจสพคูคศเคราะห์ดีนะคะรถดับเพลิงใช้เวลาไม่นานก็ดับไฟได้
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บคนก่อเหตุอย่างที่บอกค่ะนอนยิ้มหัวเราะดูผลงานตัวเองอยู่
ใกล้ตำรวจเขาก็ไปรวบตัวได้ครับ
ปรากฏคนก่อเหตุพูดจาไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
แต่พอถามเป็นภาษาอังกฤษนี่คนนี้คนก่อเหตุ

ตอบได้เป็นบางคำ แต่ไม่ยอมตอบคำถามอะไรเลย

แล้วก็น่าจะอาจจะเหมือนกับเป็นผู้ป่วยทางจิต

ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
ส่วนเจ้าของบ้านนะคะเล่าให้ฟังบอกว่านอนหลับอยู่ชั้นสองกับลูกสาว
ได้ยินเสียงเหมือนระเบิดตู้มแล้วไฟก็ดับ
เธอเลยลุกไปเปิดหน้าต่างให้ลมเข้าเพราะว่าร้อน
เปิดหน้าต่างปุ๊บเสียงเพื่อนบ้านลอยเข้าหูมาเลยค่ะ
ไฟไหม้เธอตกใจมากวิ่งไปปลุกลูกสาว
กุญแจบ้านจะเปิดประตูหน้าบ้านตรงที่ไฟไหม้
เปิดไม่ออกค่ะเลยต้องรีบวิ่งไปประตูหลังแทน
บอกว่าจังหวะที่วิ่งลงมาชั้นล่างเนี่ย
วันไฟเข้ามาในบ้านเยอะมากแล้ว
คิดว่าโอ๊ยไม่รอดแน่เลย
โชคดีตั้งสติหากุญแจหลังบ้านเจอ
ก็เลยรีบพาลูกหนีตายออกมาได้นะคะ
อืม นี่ไปเผาบ้านเขาเลยนะฮะ
ไปเผาบ้านเขาแล้วก็นอนยิ้มหัวเราะดูผลงานตัวเองอยู่อะ อ่า